ใครที่โสดก็จะเจอความรักกับคนที่อายุมากกว่า

แล้วไปฟินกันต่อกับเชฟกระทะหล่อหน้าใหม่

อายุยี่สิบห้าเหรอ ใช่ นี่ยี่สิบห้า สองรอบ
และไปเที่ยวล้านลากับพ่อบ้านแจ็ค